คดีนี้ที่สุพรรณบุรีมีความคืบหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวาน
นายไพรวันแก้วปานอายุสี่สิบห้าที่เป็นช่างเชื่อมอู่ต่อรถนะคะ
ถูกคนร้ายเอามีดฟันคอจนเสียชีวิต

คือตำรวจก็ไปเก็บหลักฐานในพื้นที่
ทางคนในพื้นที่ก็บอกว่าโอ้ยคนก่อเหตุน่าจะเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ

คือตำรวจเนี่ยเอาตัวหนึ่งในผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำ
สุดท้ายผู้ต้องสงสัยคนนี้รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ผู้ต้องสงสัยก็กลายเป็นผู้ต้องหาแล้วค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็บ้านอยู่ใกล้กับบ้านของผู้เสียชีวิตเลย

ทางตำรวจสพมสุพรรณบุรีนำตัวนายสารวุฒิ
หรือในเบลอายุยี่สิบเอ็ดปีไปสอบปากคำ
พลตำรวจรีเกรงไกรวุฒิพานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี

สุดท้ายในเบลสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุค่ะ
เอามีดทำครัวที่บ้านปาดคอนายไพรวันจนเสียชีวิต
เขาอ้างว่ามันเป็นความแค้นเรื่องของการทวงเงินแล้วไม่ยอมคืน
ตำรวจก็เลยขอสารจังหวัดสุพรรณบุรีออกหมายค้น
เอาตัวในเบลไปหาของกลางที่บ้าน
บ้านอยู่ห่างจากบ้านของผู้เสียชีวิตแค่สี่ร้อยเมตรแล้ว
เจอนะคะเจอมีดของกลางอยู่ในครัวครับ เจอเสื้อยืดสีรุ้งที่ใส่วันก่อเหตุ
นี่ค่ะพาไปเลยไปชี้จุดด้วยที่ก๊อกน้ำข้างบ้าน
ที่ในเบลล้างมือล้างเท้าที่เปื้อนเลือดเปื้อนโครนหลังก่อเหตุนะคะ
แล้วก็เข้าไปนอนพักอยู่ในบ้าน ชี้หมดเลยนะคะทุกจุดนะคะ
เจอครบมีดเมิดเจอหมด
ทีมข่าวบอกว่าบ้านของในเบลเนี่ยค่ะอยู่ห่างจากบ้านของผู้เสียชีวิตแค่สามร้อยสี่ร้อยเมตร

โดยเฉพาะแม่ของในเบลร้องไห้ตลอด
แม่ของในเบลบอกว่าตกใจมากไม่คิดว่าลูกชายจะเป็นคนก่อเหตุฆ่านายไพรวัล
คือแม่เองเนี่ยเป็นคนบอกให้ลูกชายซักผ้า
รวมถึงเสื้อที่ใส่ในวันก่อเหตุด้วยนะคะ
แม่บอกแม่สั่งให้ลูกซักคือแม่ไม่รู้หรอก
แม่เห็นแค่ว่ามันเป็นวันหยุด อยากให้ซักผ้าอืม
แม่ไม่ได้เกี่ยวว่าแบบโอ้อยากให้ลูกไปทำลายหลักฐานหรืออะไรนะ
แล้วแม่ก็ไม่ได้รู้เห็นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
วันนี้ตำรวจเข้ามาตรวจค้น เชื่อไหมคะว่าลูกจะมีส่วนเกี่ยวข้อง เบลไม่เคยมีประวัติอย่างนี้ไม่เคยเป็นคนอย่างนี้ แม่ไม่เชื่อว่าจะเป็นแบบนี้ได้ อ่าไม่ ในวันที่กินเหล้า
เห็นบอกว่าเขาเมายาเสพติดด้วยอันนี้แม่ทราบไหมคะ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ปัจจุบันลูกยังเกี่ยวพันธุ์หรือว่าเสพยาเสพติดอยู่ไหม

ลูกยังเสพยาเสพติดยังเกี่ยวพันยาเสพติดอยู่

แม่วันที่เกิดเหตุ
หลังจากลูกชายกลับเข้ามาบ้านตอนดึก
แม่บอกว่าที่บอกว่าไม่เห็นคราบเลือดไม่เห็นอะไร

ช่วงที่ลูกออกไปกลางดึกเขาบอกว่าออกไปไหนนะคะแม่

ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวในเบลไปชี้แผน
ที่ไปทำแผนชี้จุดนะคะที่บ้านของนายไพรวัน
คือในเบลบอกว่าคือตอนกลางดึกวันที่สามตุลาคมอะ
ทวงเงินค่ายาเสพติดกับผู้เสียชีวิต
จะเอาไปถ่ายโทรศัพท์มือถือที่ไปจำนำไว้
แต่นายไพรวัลเมาแล้วบอกว่าไม่มีเงิน
ก็เลยโมโหเอามือจับหัวแล้วเอามีดที่เตรียมมาปาดคอ
แล้วปาดคอหลายครั้งนะคะ จนนายไพรวัลเสียชีวิตนะคะ ครับ
ชี้จุดเสร็จทีมข่าวก็พยายามจะถามแหละว่า
แรงจูงใจมันคืออะไรปมเหตุมันคืออะไร
เบลก็เงียบไม่ตอบคำถามอะไร
ก็นำตัวในเบลไปสพมสุพรรณบุรีนะคะ
เพื่อสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
มาเจอศพเช้าเมื่อวานนะฮะลักษณะเหมือนกับตลบมุ้งเข้าไปฆ่าเขา
คือกู้ภัยบอกว่าคอของผู้ตายเนี่ย
ถ้าไม่ติดกระดูกสันหลังก็คอขาดนะฮะ

ใช่เพราะเขาบอกปาดไปหลายทีเลยค่ะ
เมื่อวานตำรวจนำวัยรุ่นในระแวกบ้านของผู้ตายมาสอบปากคำหกคนด้วยกัน
ทุกคนเนี่ยเขาปฏิเสธข้อหากันหมดนะฮะเมื่อวานนี้
แต่เจ้าหน้าที่ก็เก็บตัวอย่างรอยเท้ารอยนิ้วมือ
คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะชื่อว่านายวินิตเชยล้อมขำ
บอกว่าเมื่อสามสี่เดือนก่อนผู้ตายเคยมีเรื่องกับในเบลนะฮะ
ที่เป็นวัยรุ่นในหมู่บ้าน ซึ่งก็คือหนึ่งในหกที่ตำรวจเรียกสอบเมื่อวานนะครับ
เบลเนี่ยเคยมีเรื่องกับผู้ตายคือนายไพรวัน
เพราะเคยปีนขึ้นไปขโมยพระเครื่องแล้วก็ตะกรุดของบ้านนายไพรวัน
ตอนนั้นนายเบลอ้างว่าเอามากลบหนี้ที่ผู้ตายเนี่ยยืมเข้าไป
ตอนนั้นเนี่ยต้องเจรจากลายเกลี่ยกันมารอบนึงแล้ว
แล้วเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานายไพรวันเคยมีปัญหาทะเลาะกับนายแอร์อีก
ในแอร์นี่ก็เป็นหนึ่งในหกผู้ต้องสงสัยเมื่อวานนี้
ดื่มเหล้าแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
ซึ่งส่วนตัวและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมองว่าคนร้ายก็คือคนในหมู่บ้านนั่นแหละ
แล้วต้องเคยเข้าออกบ้านหลังนี้ด้วย
ถึงรู้ว่าเขานอนตรงไหนอยู่ที่มุ้งตรงไหนแล้วก็เข้าไปฆ่าเขา
คนตายเห็นเห็นเห็นเห็นคนร้ายขึ้นไปแล้วคนคนเห็นไอ้เบลขึ้นไปเอาอะไรครับก็มาแจ้งผมผมก็พาไปที่บ้าน
เคลียร์กันก็ได้ของกลางคืนก็จบ
ครับก็ยอมความกันไปครับเขาก็พูดเรื่องจริงนี่แหละ
ว่ายืมเงินยืมทองกันมาเนี่ยครับหักเงินหักทองกันนะครับ
เหมือนแทนเงินที่คนตายยืม เขาบอกไหมว่ายอดยืมไปเท่าไหร่ ไปประมาณนี้ครับ ไม่ได้บอกครับ
ได้ครับก็ยอมยอมคืนของกลางแล้วก็ยอมความกันไปครับ

คุณผู้ชมคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรี
ก็ได้มีการขออนุญาตนำศพของนายไพรวัน
ที่ญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่สารา
สวดที่วัดบำรุงราชหรือว่าวัดหัวไผ่ที่อำเภอบางปลาม้าเนี่ยนะคะ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
พอเจ้าหน้าที่ส่งศพที่ชนะสูตรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ก็นำกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาช่วงบ่ายพรุ่งนี้
นายสมคิตแก้วปานอายุสี่สิบสองน้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าโล่งละ
ที่ตำรวจจับคนร้ายได้ก็ยอมรับว่าพี่ชายกับคนก่อเหตุ
เขาก็มีเรื่องบาดหมางกันจริง
มขัดแย้งปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะเรื่องเงิน
จัดสรรปันส่วนเงินในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยไม่ลงตัว
ก็อยากจะให้ตำรวจขยายผลหน่อยได้ไหม
เรื่องของยาเสพติดนี่แหละเชื่อว่ามันน่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้
รู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็เจอผู้ต้องหาคนหนึ่งแล้วอันนี้อยากให้ตำรวจเขาขยายผลว่ามันมีใครบ้าง อยากเอามาให้หมดอะไรเงี้ย
ตัวบ้านของคุณเราบ้านพี่ชายที่เกิดเหตุกับบ้านเบล
ก็ไม่ได้ไกลกันใช่ไหมไม่ไกลครับไม่ไกล
ทีนี้ค่ะที่บอกคุณผู้ชมค้างเอาไว้ว่า
ตำรวจก็นำตัวในเบลไปสอบปากคำเพิ่มที่สพเมืองสุพรรณบุรีใช่ไหมคะ
เดี๋ยวให้ดูภาพกันหน่อยว่าคือแม่เนี่ยเขาก็เป็นห่วงลูกอะเนาะ
เขาก็เอาข่าวปลาอาหารไปให้ลูกด้วยความเป็นห่วง

เบื้องต้นเนี่ยเรื่องทางคดีก็คือตำรวจแจ้งข้อหาในเบล
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พาอาวุธมีดไปในเมืองทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและเรื่องของการเสพยาเสพติดนะคะ
เพราะว่าตรวจพบสารเสพติดในร่างกาย
ก็จะต้องนำตัวในเบลผู้ต้องหาไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้เพิ่มเติมนะคะ
คือวันนี้มันเป็นลักษณะของการไปชี้จุด
ไปค้นหาหลักฐานยังไม่ได้ถึงขั้นไปทำแผน